ประสบกนิกรชาวอังกฤษวันนี้ออกมายืนรอรับเสด็จสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่
แห่งราชวงศ์อังกฤษกันอย่างเนื่องแน่นนะคะ
เนื่องในโอกาสที่พระองค์มีพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษาในวันนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองมีพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษา
สมเด็จพระราชินีนาถซึ่งทรงฉลองพระองค์สีเขียว มีพระราชอิริยาบถที่สบาย
มีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนที่มายืนรอเฝ้ารับเสด็จตลอดสองข้างทาง
ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่านอย่างเป็นกันเอง
โดยประชาชนบางส่วนยังได้เตรียมดอกไม้มาถวายให้กับพระองค์
ซึ่งรัฐบาลอังกฤษยังยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีนาถอีกด้วยค่ะ
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองในวันนี้โดยระบุว่า
พระองค์ทรงใช้ชีวิตผ่านช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลก
และพระองค์ยังทรงทำให้ราชวงศ์อังกฤษใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นอีกด้วย
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดของอังกฤษ
ซึ่งตามปกติแล้วในแต่ละปีพระองค์จะ ฉลองวันพระราชสมภพสองครั้ง
คือในวันนี้ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์จริง
และในวันเสาร์ของเดือนมิถุนายน
ซึ่งในปีนี้ทางการประกาศแล้วว่าเป็นวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายนนี้